สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชก็เตรียมที่จะหารือ
เพื่อให้ได้ข้อยุติถึงเจตนารมณ์ของคำถามพ่วงที่ต้องการให้สมาชิกวุฒิสภา
มีส่วนเลือกนายกรัฐมนตรีในช่วง ห้า ปีแรกนะครับ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ไม่ขอตอบว่าข้อเสนอของสมาชิกสนช.
ให้ลดขั้นตอนเลือกนายกรัฐมนตรีในการประชุมรัฐสภานัดแรกจะทำได้หรือไม่
ผมศึกษาจากมาตราเขาเขียนไว้อันที่หนึ่งก็คือต้อง
มันขั้นหนึ่งขั้นสองอย่าไปปนกัน ทีนี้สนชบอกว่าอาจจะยุบให้เหลือขั้นเดียวเลยเพื่อ ก็
เขาเขียนได้ไหมเล่าผมไม่รู้ ไปถามคนกฎหมายนู่น เพราะผมจะเขียนว่าได้อย่างนี้
ก็โดน คือวันนี้มันมีทั้งเสียงเชียร์และเสียง
ยงเฉยๆกับ กับกระแสข่าวที่ แล้วเรื่องอะไร
ว่าจะให้หนุนให้นายกเป็นนายก

มาพูดตอนนี้ผมไม่ตอบทั้งสิ้นผมพูดไปก็ขัดแย้งคนนี้คนนั้นผมไม่พูด
ใช่เวลาของผมยังไม่เลือกตั้งเมื่อไหร่ เลือกตั้งเมื่อไหร่ อ่าแล้วมาถามอะไรผมล่ะ ไม่ตอบ ไม่มี ไม่ตอบ ยังไม่ถึงเวลา คือ คือหมายความ ฟังก่อน
ขณะที่นายสุรชัยเลี้ยงสุรชัยรองประธานสนช

เพื่อพิจารณาเจตนารมณ์ของคำถามพ่วงประชามตินะครับว่า
ได้ข้อสรุปในแนวทางเบื้องต้นแล้ว
แต่ยังมีรายละเอียดที่ต้องพิจารณาต่อ

เนื่องจากมีสนชบางส่วนไปชี้แจงกับประชาชนว่า
สวมีสิทธิ์เสนอชื่อนายก รัฐมนตรีด้วยที่ได้กรุณา
ตั้งใจไว้ว่าการเขียนบทเฉพาะการครั้งนี้
ไม่อยากให้กระทบเนื้อหาภายในร่างรัฐมนูล
เช่นนั้นเมื่อครบ ห้า ปีแล้วก็จะต้องกลับมาแก้ไขใหม่
ขณะที่นายอมรวานิชวิวัฒน์กรรมการร่างรัฐมนูลเปิดเผยนะครับว่า
กรทได้เตรียมปรับโครงสร้างการทำงานใหม่ทั้งหมด
เพื่อรองรับการร่างกฎหมายประกอบรัฐมนูลทั้ง สิบ ฉบับ
ส่วนการเตรียมปรับแก้ร่างรัฐมนูลให้สอดคล้องกับคำถามพ่วง
ที่ประชุมเริ่มมีการพูดคุยถึงประเด็น
การได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีแล้ว
แต่ต้องรอหารือร่วมกับผู้แทนจากสนชก่อน
กรทและสนชตีความสาระสำคัญของคำถามพ่วงตรงกันหรือไม่
โดยจะเริ่มพิจารณาในวันศุกร์นี้
ส่วนปฏิทินเลือกตั้งสมาชิก สภาผู้แทน ราษฎรนะครับก็ตาม นะครับ ก็ ถือว่า
ล่าสุดนายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้งระบุว่า
หากขั้นตอนการจัดทำร่างพรบประกอบร่างรัฐมนูล
ไม่มีปัญหาคาดว่าการเลือกตั้งสอสอสามารถมีขึ้นได้
ในวันที่ สิบ ธันวาคมปีหน้า
แต่ยังไม่ใช่มติกรกตเพราะว่าต้องรอ
ให้ร่างที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั้ง สี่ ฉบับ

ส่วนในการประชุมกรกตวันพรุ่งนี้
จะเสนอเซ็ตซีโร่การทำงานของกรกตใหม่
เป็นบอร์ดโดยไม่แบ่งแยกงานด้านต่าง
เพื่อให้สอดคล้องกับร่างรัฐมนูญฉบับใหม่ด้วย